เลือกตั้งผู้ว่ากอทม แล้วก็สกด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ ตื่นเต้น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าการดีเบตประชันวิสัยทัศน์
มันมีหลากหลายเวทีให้เราได้ฟังจากผู้สมัครคนต่างนะฮะ
แต่ปัญหาของคนกรุงเทพเขาบอกโอ้โหปัญหามันมีเยอะมากร้อยแปดนะ
มีนักวิชาการอยู่กลุ่มหนึ่งเขาพยายามจะทำแพลตฟอร์มที่จะรวบรวมปัญหาตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้ว่ากอทมคนใหม่นะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องต่างก็แล้วแต่
ในส่วนของไทยรัฐทีวีเองเราก็มีจุดรับฟังปัญหาของคนกรุงเทพอยู่นะ ค่ะ
ค่ะทางเท้าอ่านี่คลาสสิกโอ้โหฟุตบาททางเท้าเนี่ยอ่า
คือเห็นอย่างนี้อาจจะบอกว่าเอาก็เดินหลบสิเดินเลี่ยงสิ อ้าว
แต่ถ้าคนที่เขาต้องใช้งานทุกวันเขาบอกมันเป็นปัญหาจริงนะฮะ

ท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ตลาดดินแดงนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ฟุตบาททางเท้าเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหนี่ตลาดดินแดงนะฮะ
ผู้ที่เป็นประชาชนในพื้นที่ตรงนี้บอกว่าหลายจุดเนี่ยพื้นผิวมันชำรุดนะอ่า
อย่างน้องนักศึกษาคนหนึ่งบอกกับเรานะครับ
ทางเท้าในกรุงเทพเนี่ย ที่เขาเจอมาเขาบอกมันแย่ทุกจุด

เขาบอกเรียนมาสามปีแถวย่านอโศกนะ
ที่นั่นก็แย่แล้วเพิ่งปรับปรุงมาได้ไม่นานนี้เอง ผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็แบบทุกคนเขาก็มีนโย

ใหม่ แต่มันก็ผ่านหลายปีนะคะกว่าเขาจะมาแก้ปัญหาให้ อ่านี่ฮะ อยู่แถวดินแดงเรียนแถวอโศก
เจอทั้งสองที่น้องคนนี้นะครับ
ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลคนหนึ่งเราไปคุยด้วยนะครับ
นี่ฮะเธอต้องนั่งรถเข็นขายสลากนะฮะนั่งรถเข็นวิวแชร์
เธอบอกว่าเธอขายสลากอยู่แถวหน้าสวนจตุจักร
ก็อยู่มาสี่ปีแล้วตรงนี้นะ ฟุตบาทนี่โอ้โหสภาพแย่มาตลอด
เข็นรถแล้วตกหลุมรถเข็นคว่ำบาดเจ็บมาแล้วนะฮะ
นี่นะครับเลือกตั้งผู้ว่ากรทมครั้งนี้
อยากให้ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยมาแก้ปัญหาให้สักทีหนึ่ง
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงนะเราไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่าจริงแล้วการทำฟุตบาททางเท้าให้ดีเนี่ย
ให้คนเดินปลอดภัยมันเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้ว่ากอทมเลยนะ

หน้าฝนนี่บางทีเดินตกหลุม
หรือว่าน้ำฝนเนี่ยน้ำขังอะไรพวกนี้กระเด็นใส่พวก

ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็น่าจะทำ

ยิ่งเวลาฝนตกต้องรีบอย่างนี้
สะดุดทุกครั้งเลยครับ
เรื่องการรับฟังปัญหาของคนกรุงเทพนะครับ
วันนี้มีทีมนักวิชาการจาก
ความร่วมมือของมูลนิธิฟรีดิชนะครับฟรีดิชนาวมันนะฮะ
แล้วก็สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า
แล้วก็สสสด้วยนี่นะฮะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาในการเก็บข้อมูลปัญหาต่าง
กรุงเทพที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนกรุง
ก็ เขาก็จะชวนให้ไปเก็บถ่ายรูปปัญหากวนใจเก็บข้อมูลต่าง
ลงพื้นที่จริงอะไรจริงต่างเนี่ยแล้วเอาปัญหาเนี่ย
เริ่มจากกรุงเทพก่อนเขาบอกเขาจะทำจากกรุงเทพก่อน
ใช่เขาจะทำเป็นคล้ายกับเกมโลกเสมือนนะคะเหมือนเราได้เล่นเกมด้วยอย่างนั้นนะคะ
เนี่ยพอเข้าไปเราต้องแอดไลน์กับเขาก่อนใช่ไหม
นี่ไงกดเมนูแจ้งปัญหาแล้วก็เริ่มต้นถ่ายภาพส่งเข้าไป
แล้วข้อมูลต่างเหล่านี้มันจะเก็บเอาไว้
อ่าแล้วเขาก็จะไปให้ผู้ที่เป็นผู้ว่ากรทมคนใหม่
หรือในอนาคตอาจจะไปใช้สำหรับปัญหาที่เป็นเฉพาะด้าน

หรือรอเลือกตั้งสอสอเลือกตั้งใหญ่

บอกว่านำร่องที่กรุงเทพมหานครก่อน
ถ้ามันเวิร์คจริงก็คงจะค่อยกระจายออกไปตามจังหวัดต่างด้วยนะคะ
ทุกคนก็จะได้มีส่วนในการรวบรวม

จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดกัน